จำได้ไหมคะว่ารอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเรานำเสนอข่าวว่าที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
ไปขุดพบบาดานโซดา เออ นั่นแหละค่ะ เออ
เมืองกาญค่ะ ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคือตอนนี้กลายเป็นว่า ครับ
เหมือนเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรีไปแล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่ามองในมุมเดียวก็คือพ่อค้าแม่ขายเขามีโอกาสในการค้าขาย
ทำมาหากินมากขึ้นอืมเพราะคนในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงเนี่ย
ขับรถไปดูบาดานโซดาแล้วก็อยากจะไปชิมอันนี้มุมดีนะ
ทีนี้มุมที่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นทุกขลาบหรือเปล่า
คือบาดานตรงนี้มันอยู่ในพื้นที่ตำบลห้วยกระเจ้าถูกไหม ครับ
เป็นของอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีหรือเป็นของอำเภอห้วยกระเจ้า
ตอนนี้สองอำเภอเขาเหมือนมีข้อพิพาทกัน
คุณนึกออกไหมคะว่า คือแย่งว่าจะเป็นที่ของตัวเอง
นี่แหละค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการ
แล้วก็ข้อกฎหมายต่างๆนะคะ เนี่ยคุณผู้ชมล่าสุดนะคะยังคงเป็นที่ให้ความสนใจของประชาชน ครับ
ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงมาชมบาดานโซดาเห็นไหม
พุ่งสูงสักประมาณสิบเมตรนะคะบางคนก็ไปถ่ายเซลฟี่ถ่ายเซลฟี่โอเค
แต่บางคนบอกว่าอยากชิมดูว่าจะคล้ายโซดาจริงหรือเปล่าผิดหวังนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตด้วยก๊อฟเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะส่งผลกระทบต่อร่างกายด้วยนะคะ
เทศบาลตะบนห้วยกระเจ้ามีการนำเชือกมาขึงกั้นบ่อเอาไว้
พร้อมกับติดป้ายเตือนด้วยเห็นไหมพุ่งสูงเนี่ยเห็นไหมสักประมาณสิบเมตร
พื้นที่ดำเนินการนะคะห้ามเข้าค่ะคือถ่ายเซลฟี่เอา น้ำพุตรงนี้เป็นฉากหลังได้
แต่เข้าไปไปตักจะมาดื่มกินไม่ได้ เพราะมันก็พุ่งสูงเนอะ
ใช่ค่ะ คุณภัทรพลสืบดากำนันตำบลห้วยกระเจ้านะคะบอกว่าตอนนี้ข้อกังวลก็คือกรณีที่
ทางอำเภอบ่อพลอยเข้ามามีข้อพิพาทแย่งพื้นที่ ซึ่งตัวเขาเนี่ยไม่เห็นด้วย ครับ
เพราะหากพื้นที่ห้วยกระเจ้าซึ่งมีตาน้ำแล้วก็ตั้งโรงส่งน้ำไม่ได้
เนื่องจากว่าข้อพิพาทต้องมีการตีความเรื่องกฎหมายกระบวนการนี้ใช้เวลานาน
ประชาชนจะเสียประโยชน์แทนที่จะได้ประโยชน์แต่เชื่อว่าท้ายที่สุดแล้ว
ก็จะสามารถพูดคุยกันได้ระหว่างคนอำเภอบ่อพลอยกับอำเภอเนี่ยนะคะห้วยกระเจ้า
ชาวบ้านเองก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรด้วยนะคะเพราะถือว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน
เป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีเหมือนกันนะคะ การที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาขุดเจาะเนี่ยที่สร้างอธิบดีฟาร์มเนี่ยถือว่า เป็นอะไรที่เหมือนชาวบ้านถูกหวย
ก็ต้องมองว่าเป็นของจังหวัดกาญจนบุรีหนึ่งเดียวนะคะ
นะ ผู้ว่าจังหวัดกาญจนบุรีท่านว่าไงบ้างคุณจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์นะคะให้
ข้อมูลกับเราบอกว่ากรณีที่มีประชาชนบางคนไปลองดื่มน้ำบาดาลหรือนำน้ำบาดาลเนี่ยมาผสมกับสุราดื่มเนี่ยนะท่านบอกว่าขอเลยนะงดการกระทำดังกล่าวขอให้รอผลการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำอย่างเป็นทางการจากกรมทรัพยากรน้ำออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะอันนี้ท่านเป็นห่วงในแง่เรื่องของสุขภาพทีนี้ก็เป็นห่วงเรื่องของกรณี